ท่านผู้ชมครับวันนี้วันออกพรรษานะครับ
คืนวันออกพรรษาของทุกปีเนี่ยประชาชนนะครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวจะไปกันที่บริเวณริมแม่น้ำโขงนะฮะ
ในพื้นที่จังหวัดทางภาคอีสาน ทั้งฝั่งไทยกับฝั่งลาว ค่ะ
เขาจะมารอดูกันรอดูบ้างไฟพญานาคที่จะขึ้นจากแม่น้ำโขง
ซึ่งคือการหาคำข้อพิสูจน์สิ่งที่จะพิสูจน์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ผมว่าคือไม่ต้องไปหาหรอกมันเป็นความน่าอัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้น
ต้องไปเห็นกับตาผมเคยไปดูมาแล้ว นะครับ ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับคุณทัศนัยโคตรทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ที่โพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะฮะ
ที่อำเภอโพนพิสัยชาวบ้านและนักท่องเที่ยวก็ไปกันเยอะนะครับ
คุณทัศนัยบอกว่าออกพรรษาปีนี้คืนวันนี้
บ้างไฟพญานาคขึ้นมาแล้ว นะฮะเป็นอย่างไรนะครับ ค่ะ
ไปติดตามจากรายงานสดของคุณทัศนัยจากอำเภอพลวิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ

คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
บั้งไฟพญานาคได้ปรากฏขึ้นที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงที่อำเภอโพนพิสัยแห่งนี้
ลูกติดนะฮะทำให้ชาวบ้านที่มาเฝ้ารอ
ตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาต่างโหร้องด้วยความดีใจนะครับ
ทีมข่าวของเราผมเองก็เห็นกับตาแล้วสามารถจับภาพได้ด้วย
เราไปถามความรู้สึกของประชาชนที่เฝ้ารอแล้วเห็นกับตาก่อนว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวผมพามาคุยตรงนี้แล้วกันสวัสดีครับ
เมื่อกี้เราเห็นพร้อมกันบ้างไฟพญานาคขึ้นมาสี่ลูกติดรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ มาครั้งแรกเพิ่งเห็นเหมือนกันดีใจมากค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่เห็นเป็นเป็นดวงไฟยังไงครับ
สีแดงค่ะ สี่ลูกเมื่อกี้ดีใจนะเห็น

ไม่บอกได้ไหมคะ ค่ะ แต่ดีใจค่ะดีใจมากค่ะ อุบเอาไว้เองใช่ไหม โอเค
คุณผู้ชมสดสดเลยขึ้นอีกแล้ว

นี่เราเห็นสดตอนที่เรากำลังรายงานให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่เลย

เออ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเห็นบ้างไฟพญานาคให้อธิษฐาน

ให้อยู่ดีมีแห้งล่ะค่ะ อยู่ดีมีแห้งคือมีความสุขสุขภาพแข็งแรง นะฮะ แล้วก็วัน จ้ะ
คงนั่งดูกันต่อเนอะ ค่ะ นะครับคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อ ผมนี่ขนลุกขนพอง
ขณะที่รายงานให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่นะฮะ
เมื่อกี้บ้างไฟขึ้นมาอีกสองลูกก็เป็นหกลูกแล้ว
ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงของอำเภอโพนพิสัยแห่งนี้นะฮะ
ประชาชนยังคงเฝ้ารอติดตามกันทั้งคืนนะครับ
บางส่วนก็มีเอาเต็นต์มากางเพื่อที่จะรอชมกันทั้งคืน
ให้กล้องแพนไปเนี่ยฮะมีตรงมีเต็นต์มีเครื่องมือ
ทำกับคงกับข้าวคงต้องนั่งรอกันทั้งคืน
เพื่อจะรอดูเรื่องของปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคในค่ำคืนของวันออกพรรษาครับ
คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะฮะวันนี้เราได้เห็นบ้างไฟพญานาคกับตา
แล้วก็เห็นพร้อมคุณผู้ชมเลยตามที่เราตั้งใจเอาไว้ในการเดินทางมาทำข่าวที่นี่นะครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้ครับ
ทางด้านเรื่องของบ้างไฟพญานาคเรายังคงเกาะติดแล้วก็จะเก็บภาพไป
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในวันพรุ่งนี้เช้ากันต่อนะครับ
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพและผมทัศนัยไปทุกที่
รายงานจากอำเภอพลวิสัยจังหวัดหนองคายครับ

คือบ้างไฟพญานาคเนี่ยผมบอกเลยนะคุณเขียนมาสอน
หรือว่าภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ มันไม่สวยเท่าเห็นด้วยตาเปล่า
ใช่ค่ะแล้วก็ในแต่ละปีจำนวนก็จะไม่เท่ากัน
ถูกต้องบางทีสีของดวงไฟก็จะแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่
เขาบอกมองเห็นคนละสีกันด้วยนะ ตั้งแต่หนองคายนครพนมนะ
บึงการพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงทั้งหมดเนี่ยมันต้องแล้วแต่ด้วยว่า
เราจะไปอยู่จุดไหนแล้วจะขึ้นมากขึ้นน้อย จะขึ้นหรือเปล่า ถูกต้อง
แล้วเวลาไปนั่งเนี่ยจะมืดตึ๊บอย่างนี้มืดแบบมืดเลย
มองไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นฝั่งทางสปลาวเนี่ยอืม
เราก็มองไม่เห็นอะไรนะเพราะมันจะเป็นแต่ความมืด
น้ำโขงจะมืดมากนะครับสิ่งที่เราจะเห็นได้ก็คือ
รอฟังเสียง ทุกคนก็จะนั่งจับจ้องบริเวณตรงหน้าของตัวเอง ค่ะ
รอฟังเสียงเฮ ถูกต้องพอบ้างไฟพญานาคขึ้นมา
ถ้าขึ้นตรงหน้าเราเนี่ย เราก็จะเฮ้คนก็จะหันมามอง
ใช่ค่ะเพราะว่าจังหวะที่บ้างไฟขึ้นเขาไม่ได้มีเสียงนะคะ
คือมีแค่ดวงไฟขึ้นมามีเสียงอย่างเดียวคือเสียงเฮจริง
ผมไปเห็นกับตามาแล้วเงียบเงียบจริง
คือไม่แบบเงียบใช่ไม่ได้มีอะไรขึ้นมาแบบที่ว่า
เป็นเสียงลูกไฟอะไรขึ้นมาจากน้ำไม่ใช่นะครับ
เป็นลูกกลมเนี่ยค่อยลอยขึ้นมานะไม่ใช่ว่าขึ้นเร็วด้วยนะ
ค่อยลอยขึ้นมาแบบ อืม แล้วก็จะเป็นเสียงเฮเฮเราเฮทางไหน
แล้วก็หันไปหันไป ใช่เขาก็ไปจับจองพื้นที่กันโอ้โห
ตั้งแต่เช้านะแล้วก็นั่งรอจองพื้นที่กันเลยรอตอนกลางคืน
คืออย่าถามเลยว่าถ่ายภาพทันหรือเปล่าใช่ดูให้ทันก่อน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือดูด้วยตาตัวเองนี่แหละ
สุดยอดที่สุดแล้ว นะคะปีหน้าลาล่วงหน้าเลยนะคะ
ไม่มานั่งตรงนี้แล้ว จะไปดู ขอให้ไปถูกที่นะฮะ
ให้จุดที่ขึ้นเยอะ นะนะคุณผู้ชมคะ